จะพาคุณผู้ชมผู้ที่ประกอบการร้านค้าแล้วได้รับผลกระทบจากโควิดต่าง
ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันกับกิจกรรม
ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดค่ะ
สำหรับร้านที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ
เป็นร้านไก่ทอดเกาหลีคุณ
พาไปทานไก่ทอดเกาหลีจากร้านส่งเสบียงไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดฟิวชั่นไทยเกาหลีพร้อมซอสสูตรเด็ดของร้าน
มีให้เลือกถึงห้ารสชาตินะคะ
มีซอสเผ็ดเกาหลีแล้วก็ซอสกระเทียมหวาน

แล้วก็มีซอสครีมพริกเผาหอมเจียวด้วย
แล้วนอกจากไก่ทอดแล้วที่ร้านเขาก็มี
เมนูอื่นให้คุณเลือกทานกันด้วย

สั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอ

มาส่วนใครจดไม่ทัน

ไทยรัฐทีวีโปรโมทร้านของคุณ

เราเนี่ยพร้อมแล้วล่ะที่จะเป็น

ในการที่จะพาผู้ประกอบการร้านค้า

ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน